แต่สภาพศพก็คือหัวเนี่ยหายไป
ส่วนศีรษะที่ไม่เจอบ้านหลังนี้ฮะ

เจอแล้วครับไปอยู่ในโอ่งน้ำฮะ
นี่ชุดสืบสวนของสพกาญจนดิตนะครับสุราธานีนะฮะ
คือที่มาตรวจสอบโอ่งน้ำตรงนี้เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นแบบโอ้โหโชยออกมาจากโอ่งเนี่ยฮะ
เป็นองค์น้ำใบใหญ่ที่ถูกวางแบบตะแคงทิ้งเอาไว้นะฮะ
ในเส้นทางเดินไปยังบ่อลูกรัง ห่างจากบ้านของผู้ตาย
ตะมนตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิต ที่สุราธานี
โอ่งเนี่ยห่างจากบ้านประมาณสามร้อยเมตร
ขวามือนั่นคือภาพวันเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วพอไปดูข้างในโอ่งเนี่ยมันมีถุงปุ๋ยที่ห่อซ้อนกันสองชั้น
เหมือนกับมีสิ่งของอะไรเนี่ยนะฮะพอเปิดออกดูเนี่ยเอาเป็นศีรษะของลุงเสงี่ยมวัยห้าสิบสามปี

วันนั้นเนี่ยแกถูกฆ่าอยู่ที่บ้านใช่ไหม

ในสภาพที่ส่วนศีรษะส่วนหัวเนี่ยหายไป
นี่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บร่องรอยหลักฐานต่างนะฮะ
เดี๋ยวต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
ถ้าย้อนไปนะครับเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้นะครับ
เกิดขึ้นในบ้านพักที่หมู่หนึ่งตะบนตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิต
เมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ
สพกาญจนดิตได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตในบ้านปูนชั้นเดียวกลางสวนยางพารา
มาตรวจสอบพบว่าลุงเสงี่ยมเป็นรำอายุห้าสิบสามปี
แกเสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้านะฮะ
นั่งคว่ำหน้าลงกับพื้นแบบนี้
วางทิ้งบนเก้าอี้ไม้ที่บ้านของแก
มีอุปกรณ์เชื่อมเหล็กแบบเพิ่งทำงานเสร็จ
วางทิ้งอยู่ด้วยแต่ที่ว่านั่งสภาพคว่ำหน้า
ที่เราทำให้เห็นในเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เอาจริงจริงสภาพศพแกเนี่ยคือไม่มีหัวนะฮะ ค่ะ
ศีรษะนี่หายไป เจ้าหน้าที่กระจายกำลังหานะฮะ
ในวันนั้นเนี่ยหายังไงก็ไม่เจอนะครับ
จนกระทั่งวันนี้เนี่ยมาเจอห่อถุงปุ๋ย
ถุงกระสอบสองชั้น แล้วซ่อนไว้ในโอ่งน้ำ

ห่างจากบ้านของลุงเสงี่ยมกันเนี่ยสามร้อยเมตร ท่านผู้ชมครับตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์
คือตอนนี้เจอศีรษะแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าใครคือคนก่อเหตุนะฮะ ตอนนี้
ด้วยนะฮะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เคยมาดื่มเหล้ากับผู้ตายบ่อย แล้วก่อน
หน้านี้ก็เคยคุมตัวในเอวัยห้าสิบปี ที่บ้านอยู่ห่างจากผู้ตายประมาณสาม
เมตรเหมือนกันเก็บเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้เก็บตัวอย่าง
ข้องกับการตายของนายเสงี่ยม แต่วันนั้นตรวจสอบพบสารเสพติดใน
ร่างกายก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเอาไว้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญ
ก็คือตำรวจเนี่ยไปเจอคราบเลือดบนกางเกงยีนของในเอบน
เสื้อยืดคอกลมสีขาวซึ่งถูกซักไปแล้วเนี่ยนะฮะ เหลือคราบจาง
อยู่ด้วยนะฮะ ก็แน่นอนแล้วฮะเดี๋ยวก็เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าไอ้เลือด
เจอบนกางเกงยีนกับเสื้อยืดของนายเอเนี่ยมันตรงกับเลือดของลุงเสงี่ยมหรือเปล่า ค่ะ
ตรงกับดีเอนเอของลุงเสงี่ยมหรือเปล่า พฤติกรรมในเอชอบเสพยาเสพติด
แล้วมีอาการหลอนด้วยนะฮะเขาเชื่อเรื่องรัฐธิบูชายันนะครับ
แต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีประวัติทำร้ายใครนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับสิบสองนาฬิกาทางป่าไม้กับชาวบ้านเนี่ย
ก็อย่างที่บอกนะฮะเขาได้กลิ่นส่งได้กลิ่นเหม็นแบบรุนแรง
แถวสวนยางพารานะครับก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วก็เจอส่วนศีรษะของลุงเสงี่ยม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาด้วยกันก็ เอามาดูผมก็ให้ผมเปิดผมก็เปิดดูว่าใช่หรือไม่ใช่
ก็ได้ดูแล้วก็ประจักษ์แล้วก็ ก็เป็นศีรษะ
ผู้เสียชีวิตที่ ทีมค้นหาทั้งเจ้าหน้าที่
มีปัญหากันตลอดตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้
ค้นหาก็มีหลายจุด แต่เริ่มเลยก็จุดแรกก็มาเจอ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เจอศีรษะของลุงเสงี่ยมแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าใครคือคนก่อเหตุนะครับ เพราะว่าต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ